เอาเลยครับยกที่สี่ลุยต่อครับ
วินนี่ลุยต่อเลยครับโอ้ยซ้ายหน้าของเหนือพยัคฆ์แล้วพยายามจะตัดล่างเลยครับเหนือพยัคฆ์
นี่ขยับเข้าหาปักด้วยศอกซ้ายเลยครับเหนือพยัก
วินนี่ล็อกได้เสียบด้วยเขาขวาทันทีแล้วกระชากเหลี่ยม
แม่ระวังแข้งโอ้ ย โอ้ย มาเจอหมัดขวาบวกเข้าไปครับ โอ้
โห เอาตาลอยเลยครับพยายามจะลุกขึ้นมา
โอ้หลงมุมหรือเปล่าครับ เสียไปหนึ่งนับครับวินนี่ เอาละครั
ว่ากันต่อแล้วครับพยายามพยายามจะเน้นหมัดมากขึ้นเลยครับ
เหนือพยักษ์ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง

ไม่ลงครับ

โอ้โหลงจนได้ครับ
ปิดเกมเลยครับวันนี้ห้าคู่

ทำให้เกมนั้นเปลี่ยนไป
โอ้แล้วเป็นเกมของเหนือพยักษ์ครับ

กระพริบตาเดียวเนี่ยท่านจะไม่รู้เลยครับว่าโดนอะไร
พบกันเป็นประจำนะครับความมันแบบนี้ทั้งเสาร์และอาทิตย์ครับ
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาอะสิบ สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาครับ
ประทานโทษครับโอ้โหดูภาพช้ากันก่อนตื่นเต้นครับ
ดูครับโอ้โหเจอบวกหงายท้องเลยครับ หมุนออกมาเจอบวกเต็มๆครับ เออ
ร่วงครับ โอ้โหนี่ครับหันมาหมัดขวานั้นถึงก่อนแข้งนะครับ
โอ้และนี่ครับอีกมุมครับ เรามีช็อตเด็ดๆให้เห็นได้ทุกมุมแล้วนี่ครับ
จังหวะปิดฉากครับ นึกว่าจะลงไม่ลงครับซ้ำเข้ามาซ้ำเข้ามา
แล้วเดี๋ยวดูครับเปรี้ยงเข้าไปครับ ยกขาขึ้นครับเจอสวนเลยครับ
โอ้โหดูครับ ปิดเกมครับปิดเกม
โอ้โห คอแทบหักครับ ดูครับ
ชัดชัดครับปังเข้าไปครับ โอ้โห เสียหลักเลยครับ